ดีเนี่ยหลานเขามีกิจกรรมออกค่ายที่โรงเรียน
เขาก็จะพาไปรำกันไง

เอ้ยชุย

ฉุยไงเหม็นฉุยไงพี่

แต่ทีนี้เขาจะเล่นเรื่องเอ่อขุนช้างขุนแผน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

เมืองกาญไปเชียงใหม่สองตัวครึ่งกำลังดี โอ้มัน
ไปตัวเดียวนั่นแหละไม่ต้องสลับขี่

เป็นม้าเป็นย่างเราก็ไม่เคยเห็นซะด้วย
งตริงตริงตริงตริงตริงตริงตริงตริงตริงตริงเอา นี่ทำไมไม่วิ่งเลยยืนกัดฟันอยู่เนี่ย หาอะไรอะ

วอร์มกินหญ้า

เป็นบัวขี้ได้ตัวแล้วเดี๋ยวไปซ้อม

อ้าวอยู่นี่เอง

นึกว่าจะไปไหนกันไม่ไปไหนกันเลยเหรอเนี่ย เอาก็เห็น

โหหาซื้อได้เยอะไหมนะ

ที่คนคนใช้ผมแล้วรั่วไปทั้งกระหยอง
อันนั้นเขาเรียกว่าใช้พวกมันล่วงผัดขนไงเดี๋ยวมันร่วงใหม่

จะไปต่างประเทศ เอาแล้วมาบอกอะไรพวกผมอะ ไปต่างประเทศ
ไม่ก็จะก็จะหาคนไปเฝ้าบ้านหน่อย นี่

ไม่เข้าใจแล้วแต่ว่าคือลูกมันอยู่คนเดียวไม่ได้
อยากให้คนไปช่วยเฝ้าบ้านแล้วก็ช่วยทำงานบ้านหน่อย
โอ้ยทำไมไม่เข้าโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจ
เออ นี่ พี่เบิร์ดนี่สงกรานต์ที่ผ่านมา ฝากบ้านไว้ตำรวจ เคยเหรอ ถามไปเหรอ เป็นไงพี่ ใช่ นี่จะสงกรานต์อีกรอบแล้วตำรวจยังไม่ออกจากบ้านกูเลย ให้เขาอยู่ นี่ล่าสุดเมียท้องตำรวจด้วยไหม ใช่
ออกมามีกุญแจมือด้วย

จะฝากบ้านฝากลูก เออ เออ
มาจ้างพวกผม ใช่เพราะพี่จะต้องไปต่างประเทศ

เฮ้ยเป็นอย่างนี้มันมาโบ้ตรงนี้ฉลาดคนนี้ฉลาดไหมเนี่ย

ไม่ได้ไม่ได้มันก็คิดว่าตัวเองฉลาด

เฮ้ยนุ้ยอะ ฉลาดดิ

เลย ได้งั้นอะลองเล่นเกมแบบที่พี่ตีบอก

พี่ค่อมก่อนเลย ลองดูก่อนเลย ทดสอบคู่นี้ก่อน
มันต้องมีอีกคนนึงเป็นคนใบ้
นักคอมเป็นคนบ้า เฮ้ย เฮ้ย ถ่ายดิ

คนใบ้ห้ามห้ามพูดคำที่มีในป้าย
คนทายก็ต้องทายตามคำที่เขาใบ้

โอ้ย มันใช่ไหมเนี่ย ไปลุยป่าเขาฟังดิ เออ เออ
เฮ้ยนุ้ย นุ้ย ไม่ดังอะ
เอาเป่า ค่ะ ขอให้

เอ๊ะแล้วมีอันเดียวด้วย

จะเป่าไหม จะเป่าไหมไม่เป่านะเอามานี่เลย เป่าดิ
โถ่เอ้ย เออเออโอ้ แอร์

อ้าวแค่นี้ละเกียดดูน้าดิ
ดังเอ้ย เออ เฮ้ยไม่ต้องแล้วเอามาเลย จะอยู่นี่ เช็คเช็คซะหน่อยเออทำเป็นรังเกียจไปได้

อะโอเคคำแรกนี่คือการทดลอง

อะไร ปิ๊ก

คำที่หนึ่งของคู่ที่หนึ่งเริ่ม
เออ ยากมาก
อะไรอยู่บนท้องฟ้า โอ้โห ดาวเนปจูน

คำที่สองของคู่ที่หนึ่งเริ่ม

ถูกโอ้โห รู้ได้ไงวะ
คำที่สามของคู่ที่หนึ่ง

จะจับไงมันจะใบ้ยังไงวะเนี่ยเออ

ผมเลยไปเลย คนอื่น
ก่อนดิ ไปปัดฉลาดมากเลยอะ เดี๋ยว

ให้ขับอ้อมทำไม อ้อมอ้อมอ้อมอ้อมเออไม่ไปธุระทางนั้นไงเอกมัย

เฮ้ยเอาเลย มาใคร ก่อน

คู่แรกเลยอ่า

เป็นคนตอบก่อน ผมใบ้พี่ก่อนเลย
ถ้าตอบได้ครบทุกคำไปเฝ้าบ้านพี่ตีเลย

มา
มึงก็ดูดเลยนุ้ย เรียกว่าอะไร กระตุ้นกระตุ้นกระตุ้นอารมณ์ กระตุ้น คำที่หนึ่ง มา
ฝ้ามีฝ้าแล้วมีอะไร อ่ามีฝ้าแล้วมีเพดาน เออเป็นโอ้โหเวรแท้ๆโอ้ยไม่ใช่ ดิ ที่อยู่ที่หน้าเนี่ยที่อยู่ที่หน้าเป็น จุดจุด จุดจุดจุดจุดจุดสิวสิบเร็วเดี๋ยว หมดเวลาอยู่ที่หน้า
กะอะไรที่ที่ที่ที่ กระดุม

พี่ดูดิ กระทะโอ้โถกระทะมึง

พี่อะไรที่พี่ใช้ทอดปลากูก็รู้แล้วกระทะ
พี่บอกอะไรที่ใช้ทอดปลา พี่ก็รู้เออ

อันนี้ใกล้ มีพ่อมีแม่แล้วมีอะไร

เออ ลูกถูกทำแล้วลูกถูกทำแล้ว เอา ลูกถูกทำ แล้ว แล้วแล้ว
ลูก ลูกอะไรที่กินได้ ลูกเจริญอาหาร
ลูกเจริญ โอ้โห ที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยว ลูกเจริญอาหาร ใส่ในก๋วยเตี๋ยว
บอลเอ้ยลูกชิ้นปลาใบง่ายๆบอกว่าเมื่อคืนนี้ที่เราขับรถไปไอ้
ภูเขาทองอะแวะกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นอะไรกูก็รู้
ใช่ไหมฮะ ผมไปใบ้บ้างคู่ต่อไปเปลี่ยน

เออ หมาหมาหมาอะไรหมาอะไรหมา หมาแบบเดินซ้ายไปขวามาเดินเซไปเซมา หมาอะไร

เดินเซไปเซมาหางตกตกแยกเขี้ยวแยกเขี้ยว

เอ้ยหมาบ้า ถูกสองคำนะหมาบ้าทำไม
เราจะไปรู้มันเหรอ มันบ้าทำไมกูไม่ใช่หมาพี่
คือเราเดินไปแล้วหมาบ้ามันทำอะไรมันทำอะไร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

เล่นกับมึงเหนื่อยกว่าขับรถมอเตอร์ไซค์อีก
นี่หมาบ้ากัดพี่ใบง่ายๆ

พี่ก็บอกดิอาทิตย์ที่แล้วที่ลูกชายพี่ไปเดินแล้วโดนอะไรกัด

ข้อที่สี่ของคู่ที่หนึ่งเริ่ม
ตั้งใจนะตั้งใจโอ้ อันนี้ง่ายอัน นี้ง่าย ที่อยู่ในวัดอะไรที่อยู่ในวัด เอามา จับชัวร์
พระ เอ่อ ตรงข้ามกับพระ ตรงข้ามกับพระร้านขายของชำ พระพระ
ยืนเลยยืนร้านของชาม ยืนรอ ไม่ใช่ไหมคือคนตายอะคนตายอะ คนตายมรณะ
ไม่ใช่ไปวัดแล้วตายแล้วเป็นอะไร อีกอย่างจากผู้วายชน ผู้วายชน
เป็นศพ ผีไม่มีญาติ เป็นศพอีกอย่างหนึ่งเรียกว่า ไอ้ผีถูก
ผีดูคำแล้ว ผีตรงข้ามกับผีตรงข้ามกับออก เออ ผีเข้า
ผีเข้าอะไรผีเข้าอะไร ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ผีเข้าอะไรที่เลยยุทธยา ผีเข้าทรง
ผีเข้าอ่างทอง
หมดเวลา ผีเข้าสิง โอ้ยพี่เอ้ ย พี่ผี มึง นี่อะไรของมึงเนี่ย
เข้าสิงนี่พี่พี่ไปง่ายๆนะ กูจะใบ้ยังไง
ลุกเลยลุกเลย คู่ ต่อไป มามา ดู เออไม่ได้ คะแนน เลย ไป
ใครใคร แอร์มา ใคร เราเหรอ อ่า ไม่เหนื่อยว่ะ นี่ไง แอร์กับพี่ สบายมาก
โจทย์ทายคำของพี่หนุ้ยกับพี่บอลอาจจะยากไปเลยตอบกันไม่ได้
ช่วงหน้าเรามาดูกันที่คู่พี่โรเบิร์ตและคุณแอร์กันบ้าง
ว่าจะสนุกแค่ไหนพักสักครู่เดียว